แต่เรื่องของความเชื่อแล้วนั้นไซส์ต้องบอกว่าอยู่ไหนก็ล้วนแล้วแต่เชื่อได้ทั้งนั้น
โดยเฉพาะพูดถึงไอ้ไข่ที่นครศรีก็ว่าฮอตแล้ว
แล้วล่าสุดเชียงใหม่ก็ฮอตนะเจ้า
ไปถึงเชียงใหม่กันเลยค่ะที่วัดบวกครกเหนือ
อยู่ที่หมู่แปดตำบลท่าวังตานอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้เหล่าคนดวงดีมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้ไม่ขาดสาย
แล้วคุณดูไอ้ไข่ที่นี่โดดเด่นเป็นสง่าสีดำด้วยนะ
เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมของคนที่เลื่อมสายศรัทธา
เพราะว่ามีคนมากราบไหว้ไปครั้งหนึ่งแล้วก็ได้โชคได้ลาบจากไอ้ไข่นี่แหละ
งานนี้ก็เลยนำเครื่องสักการะมาถวายมาแก้บน
ทำเอาหลายคนเนี่ยฮือฮาแล้วดูของที่มาแก้บนสิคุณโอ้โห ยิ่งใหญ่จริง
ถือว่าได้ทำบุญแล้วกันสำหรับใครที่ขอพรแล้วโชคดีนะคะ
ก็เอาเป็นว่าใครที่มีความเลื่อมใสสัทธาในไอ้ไข่
ก็สามารถแวะเวียนมาที่วัดบวกครกเหนืออำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ได้เหมือนกัน
ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาส่วนตัว
อยู่ที่ไหนไปก็ได้ขอให้เราไปด้วยใจบริสุทธิ์ก็ย่อมได้ผลดีแน่นอน
แต่ต้องบอกแบบนี้ทุกวันนี้ไอ้ไข่มีอยู่ทุกที่ทุกจังหวัดแล้วนะ
มีหมดราชบุรีประจวบคีรีขันโอ้ยเยอะมากคุณผู้ชม
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ใจอยู่ที่จิตศรัทธาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ
วิจารณญาณในการรับชมค่ะ